มาดูความน่ารักของลูกซุปตาคุณชมพู่อารยากันหน่อย
แน่นอนว่าเราพูดถึงน้องแฝดสายฟ้าพายุนั่นเองนะคะ
ถ้าเรื่องกินเนี่ยยืนหนึ่งให้บ้านนี้เหมือนกัน
ส่วนเรื่องเล่นก็ไม่เป็นสองรองใครค่ะ
ความบันเทิงเนี่ยเพิ่มมาเป็นเท่าตัวเลยจริงนะ
น้องสายฟ้าพายุเขาได้เล่นเต็มที่เลยกับลุงเคน
เพื่อนรักต่างวัยเขาไม่ใช่ใครที่ไหนพี่เคนธีรเดชนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยอุ้ยเล่นอะไรกันอะ
ยูครับอย่าไปไกลนะครับ

โอ้โห

ต้องบอกอย่างนี้ก่อนจากคลิปครัวยายนิงอีพีล่าสุด
ที่บอกไปว่าพี่เคนพี่หน่อยแล้วก็ลูกไปเที่ยวบ้านกันมา
หลังจากยายนิงจัดแจงเรื่องอาหารนี่แหละ
สายฟ้าพายุแอนเดอร์แก๊งเขาก็ชวนกันออกไปแฮงเอาท์ถนนหน้าบ้าน
แล้วก็ของเล่นชิ้นโปรดของเขานะคะ

พี่สายฟ้าเนี่ยเขามาในลุคเท่กับรถดับเพลิงคันเบอร์เรอเทอร์เลย
ส่วนไอ้เต้าน้องพายุอย่างที่เราเห็นกันเข้ามาแบบสายปั่น
ปั่นแบบไม่สนใจใครแต่ว่าแม่บอกว่าอย่าไปไกลนะ
เลี้ยวกลับฟู ยกขาแล้วคุณผู้ชมดูลีลาการปั่นนะน้องบอกเลยว่าโอ้โห
สกิลไม่ธรรมดา ฉีกแข้งฉีกขาตามวัยเด็กผู้ชายหลายคนแอบแซวนะแม่เนี่ย
เป็นพรีเซนเตอร์ลัมโบดูลูกซะก่อนเป็นไงไฮโซปะล่ะเท้าติดดิน
เชอรี่เชอรี่ฉันเกตฉันสังเกตอะเท้าอะทำไมดำขนาดนั้น
เขาบอกว่าเลี้ยงลูกแบบตาดูดาวเท้าติดดินติดสงสัยติดไปหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ดำไว้เลย เออ นี่ไง เดี๋ยวไปดูคลิปกันอีกที โอ้โห ลูกเอ้ยสนุกมากเลย
นะคะก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะดำจริง ๆนะคะเรียกว่านี่คือทายาทหมื่นล้านใช่ไหมคะ
หลายคนชื่นชม มอมแมมมากเลยลูก
ก็เล่นตามวัยแล้วก็ชอบอย่างหนึ่งอย่างที่พี่ขวัญบอกไปเมื่อสักครู่
น้องปั่นจักรยานล้มที่บ้านไม่โอไม่มาต้องตีพื้น
ตีจักรยานนะเป็นบ้านเป็นบ้านดิฉันอย่างเงี้ยตอนดิฉันเด็กๆนะดิฉันล้มคุณพ่อคุณแม่ตีพื้นนะ พื้นทำพื้นมันไม่ดี ตีพื้น นี่อันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ย แต่บ้าน อันนี้ต้องให้ลูกลุกเอง
มอนไงแล้วฟังที่สายฟ้าเขาพูดนะคะเขาบอกว่ายายหย่าย่อยวน ไฟฉายย่อส่วนเขาพูดไม่ชัด คืออะไรนะ

คนเห็นภาพอย่างนี้ยังจำได้ไหมว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ

นะคือเพื่อนต่างวัยของเขานี่แหละก่อนหน้า
นี้คุณชมพู่นี่พาไปเล่นบ้านลุงเคนแสงและเงาถ่ายรูปกันตามสไตล์แบบว่า
ชิคเออแบบนี้คุณผู้ชมค่ะแล้วก็ยังมีการเล่นด้วยนะ
มีการเล่นมุดใต้โต๊ะกันด้วยคือถ้าใครเล่นแพ้เนี่ยนะ
จะต้องแบบว่ามาหอมแก้มอีกคนนึง แล้วเราก็ได้เห็นนะคะรูปของเนี่ย
มุดโต๊ะตรงนี้นะเราก็ได้เห็นรูปของพี่สายฟ้าจุ๊บแก้มลุงเคนแบบนี้
น่ารักไม่ใช่เล่นคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปดูย้อนดูความน่ารักอีกนิดนึงดีกว่า

เมื่อกี้คุณได้ยินเสียงอะไรไหม ไม่ได้เสียงจุ๊บนะคะเสียง
หัวเนี่ยโขกดังปึ๊กอย่างนี้เลย
พ่อคุณแม่เขาบอกอะไรร้องได้ร้องได้ เด็กก็ไม่ต้องทนนะ ร้องได้ร้องได้ ลุยมากชอบบ้านนี้จริงๆ
นะคะคุณพ่อคุณแม่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ลูกผู้
ชายก็ต้องมีบาดแผลบ้าง อย่าไปโอมาก ขอบเวทีรายการคุณแม่ โดนมาทุกขอบแล้ว อะไร
อันนี้โต๊ะที่บ้านก็ต้องโดนไปบ้างตกลงโต๊ะเป็นอะไรไหมคะ

แต่ว่าก็น่ารักทั้งคู่นะคะ